คุณผู้ชมครับเกิดเหตุระทึกขึ้นที่นครศรีธรรมราช
ถ้าผมพูดแค่ว่า รถบรรทุกน้ำมันไฟไหม้เนี่ย แค่นี้ระทึกหรือยัง มันต้องระเบิด
ต้องระเบิดแน่มันตูมมันตูมมันตูม
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยมันเสียหลักไปชนราวสะพานครับ
ฟังดูเดี๋ยวไม่ระทึกชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้
นี่คือสายเอเชียค่ะร่องเท้านี่คือสายเอเชียค่ะ
นี่คือสายเอเชียค่ะร่องเท้านี่คือสายเอเชียค่ะ

น้ำมันของบริษัทแห่งหนึ่งนะครับเสียหลักไปพุ่งชนเกาะกลางถนน
แล้วก็พลิกคว่ำขวางเต็มเลนเลยจากนั้นมันระเบิดครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีประกายไฟลุกไหม้แบบนี้นะครับท่วมรถทั้งคัน
เห็นไหมครับว่าควันมันดำขนาดไหนพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า
คนที่นั่นเขาบอกว่าสูงขึ้นไปเป็นสิบสิบเมตรนะครับ
มองเห็นได้จากไกลเลยเนี่ยฮะไกลยังเห็นเลยว่ามันโอ้ยขึ้นไป

ดับเพลิงจากหลายหน่วยงานเลยครับต้องมาระดมฉีดน้ำดับไฟ
กลางความแตกตื่นของชาวบ้านที่จอดรถนะครับติดยาวหลายกิโลเมตร
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุมันอยู่ตีนสะพานครับ
เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรแล้วก็ปิดกั้นพื้นที่เอาไว้
ไม่ให้ประชาชนเข้าไปใกล้เนื่องจากไอร้อนนะครับ
จากไฟที่มันไหม้เนี่ยนะฮะมันแผ่รัศมีเป็นวงกว้างวูบวูบวูบอะนะฮะ
เสียงระเบิดก็ดังขึ้นอยู่ตลอดเวลา
เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงครับจึงสามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้นะครับ
พบว่ารถบรรทุกน้ำมันเนี่ยเสียหายทั้งคัน
ส่วนคนขับรถคือนายสมพร ตริเพรีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะฮะสามารถเปิดประตูกระโดดหนีตายออกมาได้ทันนะคุณผู้ชม จากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่ารถคันนี้นะครับบรรทุกน้ำ ครับ
มันแล้วก็แก๊สโซฮอลมากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรครับมาจากคลังน้ำมันสุราษฎร์ธานี
จะไปส่งที่สถานีบริการน้ำมันในอำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราช
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยขณะแล่นลงสะพานมานะฮะ
รถเสียหลักครับลื่นถลายไปชนกับขอบปูนของสะพาน
แล้วก็พุ่งไปชนเกาะกลางเสาไฟฟ้าก็หัก
จนรถเนี่ยพลิกคว่ำนะครับจากนั้นก็เกิดประกายไฟลุกไหม้
เต็มรถเลยทั่วรถเลยนะฮะน้ำมันก็ไหลไหลทะลักพลักพลักพลักพลัก
ออกมาไฟมันก็ไหม้สิครับก่อนเกิดเหตุนะคุณผู้ชมฮะ
ฝนมันตกไง ฝนมันตกครับคุณผู้ชมครับ
ไอ้รถเขินน้ำไปตอนฝนตกใหม่ๆเนี่ยครับน่ากลัวอย่างที่ผมเคยนำเรียนนะครับ
มันเต็มไปด้วยคราบน้ำฝนอยู่บนถนนคนขับเนี่ยแล้วก็อาจจะขับขี่ด้วยความประมาทด้วยหรือเปล่า